คุณผู้ชมคะโอ้โหน้ำตาของคนค้ำ
คนที่ไปค้ำประกันให้คนอื่นแล้วเขาไม่ยอมใช้หนี้
แล้วคนค้ำต้องมาใช้หนี้แทนนะคะเรื่องราวของครูสาวคนนึง
ที่ไปกู้ยืมเงินนะคะแล้วก็มีเพื่อนเพื่อนครูมีอะไรอย่างเงี้
เขาก็ค้ำประกันให้ครูสาวคนนี้ไม่ยอมใช้หนี้ไงหนึ่งล้านสี่แสนบาท
ตั้งแต่ปีสองพันห้าร้อยหกสิบสอง โอ้โหแล้วคนค้ำแต่ละคน โอ้โห
อายุเยอะกันแล้วพี่อุ๋ยน้ำตาตกน้ำตาไหลบอกโอ้โห
ทำไมเนี่ยต้องมาแบบลำบากตอนแก่แบบเนี้ยเดี๋ยวลองไปดู

มันนึกน้อยใจว่าพอถึงมันไปสิ่งที่เราทำ
เราเหมือนกับ เราไม่ได้อะไรกับสังคม
แล้วบางทีผมแอบ จริงๆนะผมเป็นคนเข้มแข็งนะ แต่บางทีก็แอบร้องไห้ ไม่ได้ว่า
ชีวิตเราทำไม เป็นอย่างนี้ จริงๆผมช่วยคนเยอะมาก
ครับเรื่องนี้ถือว่าหนักที่สุดในชีวิตหรือเปล่าครับ

โอ้โหคุณผู้ชมค่ะน่าเห็นใจจริง
ดีตผู้มนุยการโรงเรียนแห่งหนึ่งในอำเภออมก๋อยจังหวัดเชียงใหม่ค่ะ
อดีตผอวินัยสังควรรณะท่านอายุหกสิบห้าแล้วนะคะ
ร้องไห้เปิดใจกับนักข่าวถึงชีวิตที่มันยากลำบากหลังเกษียณนะคะ ครับ
กลายเป็นต้องไปแบกภาระหนี้สินจากการไปค้ำประกันเงินกู้
ให้อดีตครูผู้หญิงคนหนึ่งเป็นแม่ของนักแสดงชายคนหนึ่ง
อดีตครูผู้หญิงคนนี้กู้เงินธนาคารไปหนึ่งล้านสี่แสนบาท ครับ
ไม่ยอมจ่ายหนี้ คนค้ำต้องไปจ่ายหนี้แทน
แล้วคนค้ำบางรายเนี่ยโดนยึดบ้านโอ้โหบางรายเป็นอำมพลึก
หนักสุดคือตรอมใจตายนะคุณผู้ชม
อดีตผอวินัยท่านเนี้ยค่ะไม่มีเงินเหลือเลยอะ
ถูกหักเงินไปใช้หนี้อะ ครับ
วันนี้นะคะอดีตผอวินัย
แล้วก็ทางอดีตผอโรงเรียนอีกแห่งหนึ่ง
ก็คือคุณศรีมาพิทักษ์กมลรัฐอายุหกสิบแปด
โอ้โหความเป็นอยู่แต่ละท่านดูสิ
มาเจอกันมาคุยกันชีวิตหลังเกษียณทำไมมันลำบากแบบนี้
ทำไมลำบากแบบนี้อยู่บ้านเก่า
ตัวคุณศรีมาเนี่ยป่วยนะคะเป็นอำมพลึก
ถามว่าเป็นเพราะอะไรก็เครียดเรื่องนี้แหละ
เครียดเรื่องหนี้ของครูที่เขาไปค้ำให้เนี่ยนะ
เส้นเลือดในสมองแตกเลยพี่อุ๋ย
ต้องออกจากราชการแล้วก็มาขี่รถจักรยาน
ยนต์พ่วงข้ามจังหวัดไปขึ้นศาลแบบนี้

ไม่ใช่หนี้ของตัวเองนะไปค้ำให้เขาแล้วต้องเนี่ยไปใช้หนี้แทนเขา
แล้วลำบากแบบนี้
โอ้โหคืออดีตผอวินัยเล่าให้ฟังจุดเริ่มต้นแบบนี้นะคะ
จุดเริ่มต้นของทั้งคู่เลยค่ะทั้งคุณวินัยทั้งคุณศรีมาเนี่ยค่ะ

กลุ่มเพื่อนครูและผอรวมแล้วเจ็ดคน
เป็นคณะกรรมการกลุ่มย่อยกองทุนพัฒนาชีวิตครูอมก๋อย
ช่วยกันเซ็นค้ำประกันให้ครูผู้หญิงคนนึง
ที่มีลูกชายเป็นดาราเนี่ยเพื่อซื้อบ้านค่ะ

ก่อนหน้านี้ได้ค้ำเงินกู้กองทุนไปแล้วสองแสนบาทด้วยนะ

ครูผู้หญิงคนนี้ย้ายไปจังหวัดนครสวรรค์
ลาออกรับเงินบำเน็ตไป แต่ไม่ยอมใช้หนี้

ภาระก็ตกอยู่ที่กลุ่มครูและผอที่ไปช่วยค้ำประกันไง

ผอท่านหนึ่งคือท่านเสียชีวิตไปเลยนะ
ธนาคารไม่ถามจากภรรยา
ภรรยาเครียดเส้นเลือดในสมองแตกตาย

ครูสองคนคือยอมแบกภาระ
ชดใช้หนี้คืนให้ก่อนแปดหมื่นและหนึ่งแสนบาทแต่มันยังไม่พอไง อืม
คุณวินัยก็เป็นคนค้ำลำดับสามใช่ไหม

ใช่ธนาคารฟ้องจะยึดบ้านกับที่ดิน
ก็เลยทำเรื่องย้ายธนาคารกู้เงินเพิ่ม
หนี้เก่าสามล้านเพื่อไปใช้หนี้ให้กับครูผู้หญิงคนนี้อ่า

ติดต่อไม่ได้ หลบหน้าติดต่อไม่ได้ ครับ
อดีตผอวินัยบอกว่าตอนนี้เหลือเงินเท่าไหร่รู้ไหม

บาทติดเนื้อติดตัวทั้งหมดสองพันบาท

ไม่มีอะไรจะกินไม่มีเงินค่าใช้จ่ายอะไรเลย
ตัดเพาะเลยนะคะว่าเนี่ยเหรอคือสิ่งตอบแทน

แล้วแกก็เนี่ยคือน้ำตาไหลตลอดเวลาที่คุยกับนักข่าวอะค่ะ

แต่เราก็ย้อนนึกไปว่า มันไม่มี อะไร ที่จะช่วยเราเลยเหรอ
เราต้องสู้กับเรื่องแบบนี้จน
ตายเหรอ
คุณผู้ชมแล้วจริงแล้วนี่ไม่ใช่เรื่องใหม่ไม่ใช่ข่าวใหม่
ย้อนไปเมื่อปีหกสองกลุ่มครูและอดีตผอที่รับภาระหนี้แทนนะคะ
เคยออกมาขอความช่วยเหลือแล้วนะคะ

หนี้ตัวจริงเขามีลูกชายเป็นดารา
และเขาก็เคยบอกว่าอุ้ยลูกเขาเนี่ยเป็นดาราหาเงินล้านไม่ยากหรอกอ่า
แต่กลายเป็นว่าลูกชายที่เป็นดารา
ก็ออกมาชี้แจงว่ามันเป็นปัญหาของแม่ไม่เกี่ยวกับเขา

ดาราชายคนนี้ที่เป็นลูกชายคุณครูที่เป็นลูกหนี้ตัวจริง
เนี่ยเขาใช้ชีวิตเป็นยังไงเหรอ
เขาโพสต์ภาพกับรถหรูนะคะ
แล้วก็เหมือนกับซื้อเป็นของขวัญให้แฟนสาว

จะเปย์จนกว่าจะล้มละลาย

ดาราชายท่านนี้ใช้หนี้แทนแม่ดีไหม
ให้กับคนค้ำที่เขาลำบากเดือดร้อนไม่มีเงินติดตัวจะได้ไหม

มูลค่ามากเกินสำหรับหนี้ที่

พี่อุ๋ยดูรถหรูป้ายแดงเนี่ยค่ะ

บอกว่าดารานุ่มคนนี้ลูกของครูสาวเนี่ยเขาชื่อแมงมุมนะโทรติดต่อมาหาแล้ว โทรมาถามว่ายอดหนี้ของแม่เนี่ยเออตกลงแล้วมีเท่าไหร่อะไรยังไงกันแน่ คุณอดีตผอวินัยก็แจ้งไปว่าอยู่
แสนบาทนะเป็นค่าใช้หนี้บ้านให้กับแบงค์เนี่ยห้าแสนสองหมื่นสี่พันบาท
ค่าหนี้ของสำนักบังคับคดีอีกหกหมื่นบาท
แล้วก็เงินกู้จากกลุ่มย่อยกองทุนพัฒนาชีวิตครู
ที่อำเภออมก๋อยอีกสองแสนบาท
ซึ่ง อดีตผอวินัยบอกว่า
ดารานุ่มคนนี้บอกว่าขอคืนให้หกแสนบาทกันแล้วกัน
จากทั้งหมดรวมแล้วแปดแสนกว่าบาทเนี่ยขอคืนหกแสน
เอาเฉพาะหนี้กับแบงค์อีกสองแสนที่ว่ากู้กลุ่มย่อยกองทุนพัฒนาอะไรยังไงเนี่ย
โอ้โหหลักฐานมันมีหรือเปล่าแล้วเรื่องมันเกิดนานมากแล้ว
ตั้งแต่ตอนย้ายจากโรงเรียนบ้านผาปูนมาอยู่ที่สรรกำแพงเชียงใหม่
เพราะฉะนั้นขอรับผิดชอบแค่หกแสนบาทในส่วนของที่มีกับแบงค์เท่านั้น

ประมาณอย่างนั้นก็แบงค์กับสำนักบังคับคดีก็รวมๆก็ประมาณหกแสนบาท
เอาเป็นว่าเขาก็ติดต่อไปแล้วนะฮะ
ส่วนที่เหลือครบถ้วนไม่ครบถ้วนพอไม่พออย่างไร
เดี๋ยวรอติดตามกันอีกครั้งหนึ่งก็แล้วกันนะฮะ